รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

เอาเอา

เจ๊ หาทูบหาทูบ

คราวที่แล้วพาไปไหว้พระวัดหลวงพ่อโสธร

ก็หน้าขมำเนี่ยใส่กระถางทูบไม่เห็นเหรอดูหน้าเขาดิ

เมาไม่ใช่ตอนนั้นตอนขากลับต่างหาก ยังไงเจ๊

แล้วเบรกแรงทะลุแล้วก็ทิ่มเนี่ย
นี่หนักกว่าทูบอีกอะ เดี๋ยว

ทำไมไม่ไปวัดอะขอหลวงพ่อมาสิสองสามตัวก็ได้แล้ว

ก็อยู่กับเมียมาร้อยกว่าปียังไม่มีลูก

คนหรือต้นไทรอะ ลองเปลี่ยนเปลี่ยนแบบ
ทำให้แบบว่าคึกคักขึ้น ใช่

หาบรรยากาศดีๆสวยๆไปเที่ยวเลย เฮ้ย
อันนี้ความคิดดีอะ อ้าว ไปจันทบุรีดิ
เออนี่มาแล้วไอ้นี่มาแล้ว

เพราะว่ามันมีท่าใหม่

เฮ้ยไปทะเลไปจันทบุรีโอเค
นี่เราจะได้ไปกินปูกินหอยกินกุ้ง

แล้วจะได้ติดลูกไงจันทบุรีโอเคเลยไปเที่ยว

รับได้จ่ายไหวเที่ยวเมืองไทยดีที่สุด

แล้วไอสถานที่ท่องเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ย
ที่ไหนอะที่ราคาถูกที่สุด
ใครรู้บ้างว่าค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรีสามแห่งนี้
แห่งไหนราคาถูกที่สุด
หนึ่ง วีว่าฟอเรสต้าฟาร์ม
สอง น้ำตกพลิ้ว

ลานหินสีชมพู
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงปวดด้วนราคา

แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์

ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

เอาละค่ะผู้เข้าแข่งขันนักช็อปคนต่อไปของเรานะคะ

นักร้องสุดพริ้วอย่างคุณเบาวิว
ได้เข้ามาท้าดวนราคา

จัดซิตคอมสุดหาไว้ให้เลย

เปิดเป็นคาเฟ่ครึ่งหนึ่งดีกว่าเจ๊
เอาคาเฟ่กลับมาบูมใหม่ดีกว่าเจ๊

คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้

ฟังสามผลงานเพลงรวด
น้ำท่วมอีแมะพอหรือยัง

โอ้โหนักร้องหญิงของเรานี่

แล้วปรบมือต้อนรับกับน้อง
นรินทร์ณพิมาย
ป้าป้าป้า

แต่แต่แต่แต่ โอ้

สวัสดีค่ะ

ไม่เป็นไรติดมือมาแล้วค่ะ แม่
โอ้โหกราบอกติดไปร้อย

นี่เหรอ ป๋าค่ะ
หายหน้าหายตาไปที่ไหนมาเนี่ย
ตั้งหลายวันไม่มาเจอหนูเลย
บ้าหรือเปล่าเพิ่งมาครั้งแรก

ษค่ะหนูทักคนผิด ค่ะ อ๋อ

หนูรู้สึกถูกชะตากับป๋ามากเลย

หนูรู้สึกว่าเราเป็นเนื้อคู่กัน
ป๋าก็เช่นกัน ป๋าค่ะ
ป๋าก็เช่นกัน
นี่มาถึงครั้งแรกเจอกันจะปอกลอกเลยเหรอ?
มาน่าสงสารมันเลย โยนหินถามทา
นี่หนูขามึงเนี่ยเหมือนไม้เคาะระคังมากเลยนะ

ไหนๆก็รู้จักกันแล้ว อะ คุยกับ ป๋าเขา
หนูขอสักดิ้งได้ป่ะฮะ
เอาดิกนึงให้ ชื่ออะไร หนูหนู ได้ครับรอ สักครู่ครับป๋า

นรินทร์ เออ

แล้ว

ไม่เป็นไรหนูขอป๋าก็ให้

เออ กระดกเลยกระดกเลย

ไอ้น้องเอาอะไรเติมให้น้องเขาอะ

ไอ้บ้าขวดโน้นขวดใหญ่โน้น

แค่นี้หวงเหรอ แหม

เอาเจ้าหวงกินเลย ไม่หรอกตามสบาย เฮ้ยน้องเอาเมนูมาให้ป๋าดู เมนูมาเลย
มีอะไรบ้าง เมนูมีหลายอย่างครับดูเอาเลยครับอยากกินอะไรฮะ เออป๋าอยากกินอะไร

ยำมีไหม ไอ้ยำวุ้นเส้นมีไหม มีครับ ยำ มีอะไรบ้างครับ
แก้ไก่แก้ปะไหลผัดหมีฟ้าสะแป่นฉูชิแก๊กะริโป๊ะแก้
ไหลผัดหมี่มัสมั่นชูชีแกงกะหรี่ป๊อเจ อะจะกินอะไร
เอาอย่างนี้แล้ว กันเอาข้าวไข่ดาวมาจานเอาอะไร

อยากจะบอกว่าข้าวไข่ดาววันนี้คุณจะเป็นแขกท่านแรกฮะที่เชฟบุญธรรมมาทำให้ดูตรงนี้ฮะ

เชฟบุญธรรมจากร้านอาหาร

ต้นไทร มึงจะกินของต้นทองพาไปกินต้นไทร

ป๋า ป๋า

นี่เขาทำให้กินแล้ว แล้วเออ ยังร้อนอยู่เลย

เขียวที่หูที่คนอื่นเขารอต่อมี

เอ้า แล้วเคี้ยวซะหมดเลย เออ

มือเอา โอ้โห อะไรนะมือ

นักร้องในร้านเนี่ยนะหน้าตาแหละแต่ละคนเนี่ยไม่ผ่านเลย

เฮ้ยผมแต่งมาเต็มที่พี่
พี่พูดอย่างนี้พี่บอกไม่ผ่านพี่ไม่ให้เกียรติพวกผม

นี่รองพื้นสามนิ้วคิดว่ายังไม่แต่งอีกเหรอ
คืออุปกรณ์แต่งหน้าหาไม่ทันจริงอะค่ะ

เออหนูก็ไม่รู้ว่าของถูกไปหาได้ที่ไหนไงคะ
อุปกรณ์แต่งหน้า อ้าว ราคาถูก
เฮียครับเขาจะหาซื้ออุปกรณ์แต่งหน้าแต่ราคาถูก
และไอ้อุปกรณ์แต่งหน้าแบบไหนที่ราคา

และนี่คือคำถามของคุณเบาวิว

จะมีอะไรบ้างพักสักครู่เดียว
ยว